ดูเรื่องของการคลายล็อกในเฟสที่สามนะครับว่ามีกิจกรรมกิจการอะไรบ้างรวมถึงเรื่องเคอร์ฟิลล์ด้วย
หลายคนก็รอฟังข่าวกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการคลายล็อกเฟสสามแล้วกิจกรรมกิจการแต่ละอย่างเนี่ย
ความเห็นท่านท่านมองว่าอย่างไรเนี่ยท่านส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะฮะ
คุยกันได้เหมือนเดิมนะคะทางไลน์ด้วยทางเฟซบุ๊คทางยูทูปได้ด้วยนะคะ
เอาเรื่องของเคอร์ฟิลล์ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ
เรื่องของเคอร์ฟิลล์เนี่ยตกลงที่ประชุมชุดใหญ่ของสบคนะครับมีมติให้ลดเวลาเคอร์ฟิลล์ลงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
จากเดิมคือห้าทุ่มถึงตีสี่จะเหลือห้าทุ่มถึงตีสามนะฮะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ
ทุ่มถึงตี๓นะครับและสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้แต่ต้องเป็นภายใต้ข้อกำหนดของจังหวัดนั้น
ก็เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับหลังจากที่ก็หยุดชะงักกันไปช่วงของโควิด สิบเก้า ช่วงที่ตัวเลขสูงๆ
ส่วนเรื่องการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมในระยะที่สามนะครับหรือว่าคลายล็อกเฟสสามนะครับ ที่ประชุมสบคพิจารณาให้คลายล็อกได้สิบสี่กลุ่มกิจการนะฮะ
ถ้าแยกเป็นกลุ่มเนี่ยจะมีกลุ่มกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตห้างสรรพสินค้าให้เปิดไปได้ถึงสามทุ่ม
จากเดิมนี่คือสองทุ่ม ทั้งหมดเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ศูนย์การแสดงสินค้าศูนย์ประชุมสถานที่จัดนิทัศกาลให้เปิดได้แล้ว
แต่ว่าต้องจำกัดพื้นที่รวมไม่เกินสองหมื่นตารางเมตรแล้วก็เปิดได้ถึงสามทุ่ม
มีเรื่องของกลุ่มสนามพระเครื่องศูนย์พระเครื่องเนี่ยนะครับยังห้ามจัดกิจกรรมที่มีผู้คนมาชุมนุมหนาแน่น
แล้วก็ไร้ระเบียบอยู่นะครับตรงนี้ยังงดอยู่นะฮะ
เพราะว่าบางทีมาดูกันสองพันสองพระกันเนี่ยอันนี้มันก็ ใช่ต้องใกล้ชิดนะครับ ต้องใกล้ชิด
ร้านเสริมสวยนะครับท่านที่รอฟังข่าวอยู่นะครับทั้งของบุรุษแล้วก็สตรีนะครับ
จากที่เคยให้ไปตัดผมได้ยังทำสีผมไม่ได้ตอนนี้ให้ทำสีผมได้แล้ว
แต่ว่าต้องใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงนะครับต้องเสร็จภายในสองชั่วโมง
แล้วก็ห้ามเหมือนเดิมคือห้ามนั่งรอในร้าน ต้องโทรนัดคิวล่วงหน้ากัน
ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเด็กก่อนวัยเรียนนะครับ
เปิดให้เจ้าหน้าที่มาประกอบอาหารและเครื่องดื่มสำหรับให้ผู้ปกครองมารับไปให้เด็กเท่านั้น
ยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาได้
เด็กเล็กบางคนเนี่ยเขาต้องการอาหงอาหาร ก็ให้มารับตรงนี้ได้นะครับ
กิจกรรมด้านการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพและสันทนาการนะครับท่านผู้ชมครับ
การคลายล็อกเฟสสามเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้ให้คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม
สถานเสริมความงามสถานที่ศักดิ์หรือว่าเจาะผิวหนัง
เปิดให้บริการได้ทั่วเรือนร่างรวมถึงใบหน้าเลย
เมื่อก่อนนี้ให้แค่คอ หนึ่งมิถุนายนนี้ให้ถึงใบหน้าเลยนะครับ ใช่
แต่ว่าผู้ใช้บริการต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เราจะกดสิวได้ไหม ก็อยู่บนหน้าได้สิ

ก็คงไม่มีสิวตรงปากตรงจมูกอะไรเยอะแยะไหมล่ะก็กดตรงอื่นไปก่อน
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปานะครับ นวดแผนโบราณนวดฝ่าเท้า
เปิดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณเขียนมาสอนครับ
ค่ะอยากนวดมากค่ะอยากนวดมาก
แต่ต้องไม่เกินสองชั่วโมงนะไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ยังงดการอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำซาวน่าอะไรพวกนี้อันนี้ยังไม่ได้
กิจการพวกอาบน้ำอาบอบนวดอะไรพวกนี้ยังไม่ให้เปิดนะครับ
เปิดนะฮะเพราะว่ายังต้องรอการผ่อนปลนในระยะต่อไปต่อก่อนนะครับ

สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสนะฮะไม่ว่าเป็นในห้างหรือว่านอกห้าง
ให้เปิดได้หมดและทำได้หมดนะครับ
เครื่องเล่นต่างในฟิสเนสนะครับเล่นได้หมดนะฮะ
แต่จำกัดเวลาการใช้และจำกัดผู้เข้าเล่นแบบรวมกลุ่ม
และยังไม่ให้ เข้าไปอบตัวอบไอน้ำแบบรวมแบบห้องซาวน่ารวมเนี่ยอันนี้ยังไม่ให้นะครับ
เรื่องของสนามกีฬาเพื่อออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมนะครับ
สามารถดำเนินการได้นะ
สนามฟุตบอลฟุตซอลบาสเก็ตบอลวอลเล็บบอล
ไปใช้ได้ไปซ้อมได้ไปออกกำลังกายได้
แต่ยังห้ามแข่งอยู่ยังไม่ให้แข่งขันนะครับ
และต้องมีผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสิบคนอันนี้ไม่นับผู้เล่นนะ
อย่างเช่นคุณจะไปซ้อมฟุตบอลกัน
จะเป็นฟุตซอลหรือว่าฟุตบอลสนามใหญ่
คนที่อยู่รอบสนามเนี่ยต้องไม่เกินสิบคน
กองชงกองเชียร์อะไรพวกนี้ไม่เกินสิบนะครับ

ก็ให้เฉพาะไปออกกำลังกายหรือว่าฝึกซ้อมเท่านั้น

สถาบันลีลาศสอนลีลาศอันนี้เปิดให้บริการได้
สระน้ำเพื่อการเล่นกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำในบึง
อย่างเช่นเจสสกีบานาน่าโบ๊ท
ดำเนินการได้แต่ต้องไม่เป็นการแข่งขัน
แล้วก็จำกัดเรื่องของผู้เล่นนะครับ
ทีนี้มาเรื่องของโรงภาพยนตร์นะครับ
โรงละครด้วยให้เปิดได้แล้วนะครับ
คนนะครับที่จะเข้าไปนะฮะแล้วก็โรงมหรสบนะครับ
ให้เปิดเฉพาะลิเกลำตัดการแสดงพื้นบ้านเท่านั้น
ดนตรีและคอนเสิร์ตยังห้ามอืมอ่า
ดนตรีกับคอนเสิร์ตยังไม่ได้นะครับ
ส่วนโรงภาพยนตร์เนี่ยถ้าจะนั่งเป็นคู่
ดูหนังกันนั่งเป็นคู่เนี่ยได้แต่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องของสวนสัตว์ สถานที่จัดแสดงสัตว์อันนี้ก็เปิดได้
แต่ว่าต้องจำกัดผู้ร่วมกิจกรรมที่เป็นการรวมกลุ่มอ่า
ก็อาจจะต้องจำกัดว่าจะเข้าไปดูสัตว์แต่ละชนิดได้ครั้งละกี่คนกี่คน
ค่ะนี่นะฮะทั้งหมดนี้จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ
ทางสบคก็ขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการต่าง
เคร่งครัดด้วยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยเฉพาะนี่ครับเวลาจะเข้าไปในส่วนต่างเนี่ย
อืมอ่าเข้าออกจะได้รู้ว่ามีมากี่คนแล้วก็อ่าสอบส่วนโรคกันถูกเวลามีคนติดขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกว่าวันนี้ที่ประชุมสบค.
ยังได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเปิดโรงเรียนนะครับมีการเสนอให้พิจารณาให้บางโรงเรียนเนี่ย
เปิดเทอมเร็วขึ้นดีไหม ตอนนี้คือกำหนดไว้หนึ่งกรกฎาคมปฐมมัธยมเนี่ยนะฮะ
หรือมหาวิทยาลัยก็ต้องรอฟังว่าจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ว่าจะให้เปิดขึ้นเร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับ
อย่างเช่นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลอัตราการเกิดโรคไม่มากนักเรียนจำนวนน้อยนะครับ
แต่อาจจะลักษณะของการ สลับเหลื่อมเวลาการเรียนการมาโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับ
หรือจะเอาเด็กโตก่อนเด็กเล็กยังไม่ต้องมาแต่ว่านายกบอกว่า
แล้วก็มาเสนอแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะ
ที่มีข่าวว่าโรงเรียนกวดวิชาจะให้เปิดก่อนตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย

ยังนะคะทีนี้ค่ะเมื่อมีการผ่อนปลนแบบนี้ก็ต้องระวัง
มาตรการทางด้านสาธารณสุขก็ยังคงจะต้องเข้มข้นเหมือนเดิม
ก็มีคุณหมอออกมาเตือนเลยนะคะว่าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง
กลัวว่าคนป่วยรายใหม่จะมีเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเมื่อผ่อนปลนหมายถึงคนออกจากบ้าน คนออกจากบ้านหมายถึงความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
ดังนั้นก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ล่าสุดวันนี้มีเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดรายค่ะ
แต่ว่า สิบเอ็ด รายที่ว่านี้นะคะเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศคือกลับมาจากคูเวตนะคะ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักตัวของภาครัฐค่ะบางรายมีอาการป่วยเล็กน้อยบางรายไม่มีอาการป่วยเลยนะคะ
วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพันเจ็ดสิบหก รายนะคะ
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง เจ็ดสิบสี่ รายเท่านั้น
เสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพค่ะ ทีนี้ค่ะมีคำเตือนออกมานะคะเมื่อมีการผ่อนปรนในระยะสาม ครับ
ในวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วเนี่ยยังคงจะต้องระมัดระวังกันอยู่
มาตรการด้านสาธารณสุขยังต้องเข้มข้นนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
การว่าจะเกิดการระบาดของโควิดสิบเก้ารอบที่สองค่ะก็จะมีผู้เสียชีวิต
แต่เป็นธรรมชาติของโรคเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นตัวอย่างในหลายประเทศ

เพราะว่าถ้าหากคนไทยมีภูมิต้านทานมากขึ้น
หรือมากเท่ากับสองในสามของคนในประเทศโควิดสิบเก้าอยู่ในประเทศไทยไม่ได้
จะควบคุมโควิดสิบเก้าได้สำคัญมากก็คือคนค่ะ

ซึ่งทุกครั้งที่ออกจากบ้านคือความเสี่ยงในการแพร่เชื้อและรับเชื้อ
ดังนั้นทุกคนยังจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ

เว้นระยะห่างทางสังคมยังต้องดำเนินอยู่นะคะ
ก็อย่างที่เราย้ำกันอยู่เสมอว่ากาดต้องไม่ตก
คือเราก็ต้องทำกันลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่า ต่อให้มีวัคซีนมียาป้องกันรักษาอะไรออกมาเนี่ย
เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคต่างอยู่ดี